เอาเรื่องปวดหัวก่อนพี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มปวดหัวบ่อย
ปวดหัวบ่อยพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่า
นะคะว่าปวดหัวบ่อยไหมปวดหัวเรื้อรัง
หรือเปล่าเวลาอากาศร้อนเนี่ยมันปวดมาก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
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณปวดหัวเรื้อรัง
ปวดหัวบ่อยเวลาอากาศร้อนเนี่ยหูมันเต้นตุกแบบปวดมาก
พี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มบอกว่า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
มีเคสหนึ่งน่าสนใจ เป็นเคสของผู้ป่วยหญิงอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ผู้ป่วยรายนี้มีอาการมึนงง แล้วก็ปวดหัวบ่อย ยิ่งอากาศร้อนจะยิ่งปวดมากขึ้น เป็นมาเป็นปีเลยค่ะ ก็มักจะกินแบบเวลาปวดหัวทีก็กินพาราทีอะ เหมือนแบบอะแก้อาการคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก สงสัยจะเครียดเรื่องงานละมั้ง จนกระทั่งหลังๆอาการเนี่ยเริ่มจะอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง สมมุติไปตลาดเดินไปแป๊บ
เดียวเริ่มเหนื่อยแล้วไปต่อไม่ไหว ทีนี้ญาติญาติตรงที่ต้องขอบคุณญาตินะคะญาติสังเกตเห็นว่าเออเขาเริ่มเดินขาลากแล้วก็ทรงตัวไม่ปกติเลยรีบพาไปหาคุณหมอค่ะ แพทย์เวรตรวจเบื้องต้นเขาบอกสงสัยอาการทางสมองก็เลยส่งไปตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมอง เจอจริงๆนะคะเป็นเนื้องอกในสมองขนาดสามเซนติเมตรก็เลยให้แอดมิดเลยแล้วก็ผ่าตัดส่งปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทศัลยศาสตร์จากนั้นก็นัด

กติเหมือนที่เราเคยใช้ชีวิตได้ ซึ่งส่วนใหญ่เขาบอกว่าโอกาสที่เนื้องอกจะเป็นเนื้อร้ายเนี่ยมันมี หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมีอาการแบบนี้ค่ะแนะนำให้ไปตรวจไปหาคุณหมออย่าชะล่าใจว่าเออเครียดแหละไม่เป็นไรแหละพี่หนุ่มไปตรวจนะ ตรวจพี่ก็กังวลใจเพราะคุณแม่พี่เป็นเนื้องอกในสมอง เออคุณแม่พี่เป็นเนื้องอกแล้วก็คุณแม่พี่ก็ผ่าผ่าสมองเนี่ยแหละแล้วท่านก็หลับไปเลยเก้าเดือน เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นเป็น อ้าวเหรอคะ
แบบก้อนเนื้อก้อนนั้นน่าจะเป็นแบบมะเร็ง เป็นเนื้อร้ายเออแต่ปรากฏว่า เนื้อร้าย

แล้วก็ตอนแรกก็มีความกังวลใจกันอยู่

ผ่าเหมือนไฟช็อตอะปื๊ดขึ้นมาปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยคือขอให้ไปหาหมอเลย นะฮะพยายามเข้าไปตรวจไป ซี ที สแกนไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำไปต่างๆนานา ค่ะ

วันที่วันนั้นผมจำได้เลยไปขับรถด้วยกัน
แล้วแกก็ตื๊ดขึ้นมาอย่างนี้

แกก็บอกเนี่ยผมแบบเป็นอีกแล้วผมเดี๋ยวผมจะไปตรวจอีกสองวัน
พี่บอกอีกสองวันเนี่ยถ้าไปตรวจแล้วอันนี้ไม่ใช่ของคุณป๊อกนะ
ที่เปิดไม่ใช่ของคุณป๊อกนะเดี๋ยว อันนี้ตามข่าวนะ จากตามข่าว

เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณป๊อกแกก็เหมือนแกก็ไปตรวจแล้วก็เจอ
แล้วลูกใหญ่มาก ก้อนใหญ่มาก แล้วโชคดีที่ อืม
สิ่งที่ปฏิหารคือก้อนนั้นเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย
เท่าที่ผม ขออนุญาตพูดแล้วกันนะคือจริงๆแล้วก้อนนั้นน่ะค่ะ
มันไปอยู่ใกล้กับ เอ่อเหมือนกับสมองส่วน ความพูด
คำพูดแล้วก็คำพูดแล้วก็การการเหมือนกับการตอบโต้อะ
การสื่อสารอะไรอย่าง การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย คือมีโอกาสที่เวลาพูดออกมาปุ๊บเนี่ย
คือพูดออกมาไม่เป็นไม่เป็นภาษา ไม่เป็นคำเออ แล้วก็เอ่อแต่ฟังได้ ไม่เป็นคำเลย
แต่พูดออกมาเป็นเป็น อีกแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยกับอีกอีกอันหนึ่งคือเหมือนเหมือนฟังได้ ค่ะ อ่า
แล้วก็แต่ พูดไม่ได้ อะไรเงี้ยแต่คุณป๊อกโชคดีมากคือเคลียร์ อืม พูดไม่ได้ อืม ใช่
จริงคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งมาบอกเหมือนกันว่าส่วนใหญ่เวลาเป็นอาการแบบนี้
พอไปหาหมอหมอก็จ่ายพาราเพราะว่าค่าสแกนมันแพง
อันนี้ประกันสังคมส่งได้ไหมคะ?
คิวลูกมันก็ต้องดูคิวอีกประกันสังคมพี่ไม่แน่ใจว่า
ไม่ไม่ จริงถ้าคุณหมอส่งตรวจถ้าหมอวินิจฉัยว่าจะต้องทำอะค่ะ
มันก็ลำบากตรงที่ว่าบางทีโรงพยาบาลของเราเองอย่างเงี้ย
ในมุมของภาครัฐถามว่าบัตรใช้ได้ไหมรู้สึกว่าจะใช้ได้นะ
แต่คิวแต่ว่าคิวเนี่ยจะยาวแบบยาวมากคือแบบโอ้โหนานมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกในที่สุดเนี่ยมันควรจะแบบครอบคลุมไปถึงโรคมะเร็งโรคมะเร็ง
ถึงบอกว่ามีเนี่ยมีคุณแม่ของของของคนขับรถพี่อะ
ก็เป็นมะเร็งเนี้ยที่ที่ที่โคนลิ้น เออทีเนี้ยประเด็นคือณตอน อืม
สิ่งที่ที่แกจะต้องทำก็คือ ไปหาหมอ
ก็ต้องรอคิวฉายแสงแบบนานมากต้องย้ายไปที่
องค์นี้ไปโอ้โหมันยากมัน คือมันลำบากอะคือชีวิต
คุณไปดูตรงโรงพยาบาลตอนเช้าเช้าสิบางคนต้องมาแบบว่าปูแบบเสือ

จริงตีสองตีสามเพื่อจะรอเจอตอนเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้
เขาถึงแบบว่าเออถ้าสมมุติเนาะแผนหาใกล้เลือกตั้งเนี่ย
ควรจะมีพวกนี้อัดเข้าไปเยอะจริง
เพราะว่ามันความเป็นความตายอะ ใช่ ก็เรื่องประกันสุขภาพอะไรก็เอาจริงๆก็รอรอนโยบายเหมือนกันนะคะเผื่อมีเผื่อมีพรรคไหนมีจะมีนโยบายในเรื่องการดูแลสุขภาพสวัสดิการชีวิตประชาชนอะไรอย่างนี้ก็อืม
ลองรอดูไหม ต้องดูกันว่าแต่ละพักเขาจะเสนอกันมาไงแล้วก็ขอให้มันเกิดขึ้น